คุณผู้ชมค่ะข่าวของหมอลำชื่อดังน้องฝ้ายนิลุบลจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรคณะนี้ไม่รู้ถือเคล็ดอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมไปกับพร้อมทีมงานอีกแล้วไปถวายเสียงต่อหน้าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานคือคุณผู้ชมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะอย่างที่บอกไปไม่รู้เขาถือเคล็ดหรือเปล่าคุณผู้ชมจำได้ไหมวันก่อนนี่นะบอสโจโยมนินนี่นะพาน้องอุ๋งอิ๋งลูกสาวบุญธรรมแล้วก็

ไปด้วยค่ะ น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บนต่ำน้อยวาสนา บนต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราที่รักเขา ข้างเดียว
โห เหนือสิ่งอื่นใดคือเสียงคุณภาพจริงนะคณะนี้นะ
เชื่อเหลือเกินว่าแม่ฮันนี่ก็คงได้รับรู้ถึงความรักความศรัทธาที่เหล่าศิลปินรุ่นใหม่มีต่อท่านนะคะ
ใครที่เดินทางผ่านเส้นทางสายนี้ก็จะมีการแวะขอพรกันตลอดเลยกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะ
นอกจากนี้ค่ะไฟล์นิรบลเองก็มีเลขเด็ดจากการจุดทูปถวายแม่ฮันนี่มาด้วย
จะเป็นเลขอะไรนั้นขวัญพลอยเตรียมจด เบิ้งแน่ มาแล้วค่ะพี่น้องสามตัวถูกไปนี่
อุบลมาแล้ว ด้านหลังเป็นของน้องแนนนี่ค่ะ น้องแนนนี่ น้องแนนนี่เล่าสักครู่ค่ะพี่น้องตัวเล็ก
สุดท้ายกำลังสิมารอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวน้องไผ่สิมาเก็บบรรย
กัน ช่วงที่ตัวเลขตัวสุดท้ายน้องแน่นี่ออกค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้องนี่คือของน้องสายค่ะสามสามสี่ ข้างหน้าน่ะชัดเจน สาม สาม สี่
ข้างหลังคุณผู้ชมช่วยเพ่งช่วยพิจารณากันหน่อยว่าเลขอะไร
แล้วแต่ตัวท้ายอะ

เสียงแตกกันแล้วคุณผู้ชมนะลองดูกันแล้วกัน

กุมภาพันธ์นี้เป็นวันครบรอบการจากไปของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ
เชื่อว่าที่ศาลแห่งนี้น่าจะมีการจัดเลี้ยงแล้วก็ทำบุญชุดใหญ่แน่นอน

เลขที่เรามองไม่ชัดเมื่อสักครู่หรือเปล่า
ยังวนอยู่เรื่องที่ตัวเลขอยู่นะคะมีลุ้นจริงดูข่าวบันเทิงของเราไป